วันนี้ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็บอกว่า
พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะครับ
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีเดินทางกลับมาจากบาเรน
ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมครับแล้วก็ไปกักตัวที่สถานที่กักตัวของรัฐ
โดยผู้ติดเชื้อรายนี้ไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใ

ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่รักษาหายเพิ่ม สามสิบเอ็ด ราย และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันสามสิบสี่ รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ราย
อยู่ที่โรงพยาบาลน้อยลงเรื่อยครับเหลือเพียงเก้าสิบรายแล้วก็เสียชีวิตรวมห้าสิบหกศพด้วยกัน
โศกสบคบอกว่ากรณีที่มีกลุ่มผู้ประกอบกิจการที่ยังไม่ได้รับการผ่อนปลนระยะที่หนึ่งกับสองร้องทุกข์เพื่อขอให้กลับมาเปิดได้
เนื่องจากว่าเดือดร้อนตอนนี้สวบครับทราบแล้วถึงความจำเป็นในการหาเลี้ยงชีพ
แต่ว่าจากการประกาศผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการใดนั้นเนี่ย
คณะกรรมการได้ประเมินจัดชุดข้อมูลต่างๆทั้งสิ้นเพื่อให้ประชาชนทุกคนปลอดภัย
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังคงดีแบบนี้เหมือนในปัจจุบันครบ สิบสี่ วันหลังจากนี้ไปเนี่ย
ก็จะมีการประกาศผ่อนปลนระยะที่สามต่อไปอดใจรอนิดหนึ่งนะฮะ
ส่วนพฤติกรรมของการป้องกันโควิด สิบเก้า ของประชาชนในอาเซียนตอนนี้เนี่ย
ผลสำรวจในบริษัทวิจัยของอังกฤษสำรวจตัวอย่างเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน คน
ระบุว่าคนไทยเนี่ยครับมีพฤติกรรมในการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่สูงที่สุดในอาเซียนถึงร้อยละเก้าสิบห้าทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปนะครับ
สู้กันต่อไปนะคะจนกว่าเราจะมีวัคซีนออกมาเพื่อเราจะได้มั่นใจได้จริงนะคะ